คุณผู้ชมครับเป็นที่น่าชื่นใจที่ปัจจุบันนี้
หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่เรียนจบมาก็ผันตัวเป็นเจ้าของธุรกิจมากขึ้นนะครับ
โดยได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้
ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่รอดได้นะครับในภาวะที่มีการแข่งขันสูงแบบนี้ครับ
วันนี้จะพาไปดูหนึ่งธุรกิจที่ค่อยสำเร็จขึ้นมาจนยั่งยืนได้
โซโลแกนกินครบจบที่เดียว
แต่ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดี
การเริ่มธุรกิจในภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างซบเศร้า
จึงต้องศึกษาทุกด้านอย่างละเอียดรอบครอบ
ความต้องการของกลุ่มผู้บริโภค การตกแต่งร้าน
ความรู้เรื่องอาหารและการบริการ
เพื่อให้ถูกปากลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามารับประทาน
จากที่เราคิดไว้ว่าเราตั้งใจให้ร้านนี้เป็นเพียงร้าน
สำหรับ กลุ่มครอบครัวมาพักผ่อนนักศึกษามานั่งทำงาน
แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยคือ รูปแบบร้านได้เปลี่ยนไปแล้ว
ร้านกลายเป็นร้านอาหารเต็มตัว
วิสรุธตัดสินใจเดินออกจากงานประจำ
เพื่อร่วมทำธุรกิจที่ตัวเองรักกับภรรยา

เขาได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้
คือเดินตามทางสายกลาง สามห่วง สองเงื่อนไข
โดยเฉพาะการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
การมีความรอบรู้รอบครอบในการทำธุรกิจ
ที่สำคัญต้องมีความซื่อสัตว์กับลูกค้า
เพราะนั่นจะทำให้ธุรกิจเดินต่อได้อย่างมั่นคง
น้องที่จะเปิดทำธุรกิจใหม่นะครับ
อยากให้ยึดหลักสี่ข้อนี้ไว้เลย
คือขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนนะฮะ
ขยันทำงาน ขยันหาข้อมูล
ขยัน เรียนหนังสือขยันทุกๆอย่างเลย
แล้วก็ประหยัดประหยัดอดออม
การทำธุรกิจเราก็ต้องมีเงินทุน
ถ้าเราไม่ประหยัดวันนี้
ถึงเวลาเราก็จะไม่มีใช้
ซื่อสัตย์ การ ซื่อสัตย์เนี่ย

ซื่อสัตว์กับลูกค้าอันนี้สำคัญมาก

ธุรกิจจะอยู่รอดยากมากครับ
ต่อไปก็คืออดทน

ขยายเป็น สามสิบห้า โต๊ะในช่วงเวลาเพียง ห้า เดือน
ความสำเร็จของธุรกิจไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ
แต่เกิดจากความตั้งใจความรัก
ในการทำธุรกิจของวิสรุธและภรรยา
และความพอเพียงให้กับครอบครัวอย่างยั่งยืน